ต้องบนเจ้าแม่จามเทวี

แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดล้านนา
แล้วก็แต่งเป็นเจ้าแม่จามเทวี

แห่ไปรอบเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ
ก็เป็นการตั้งใจของเธอทำบุญจุลกฐินแล้วค่ะ
แล้วก็ถวายการร้องเพลงต่อหน้าองค์เจ้าแม่จามเทวีค่ะ

คือคุณหลิวเล่าให้เราฟังแล้วขนลุกเลย
เป็นเพราะว่าเจ้าแม่จามเทวีท่านโดนบันดาลให้เกิดขึ้นค่ะ
คือหลิวเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าก่อนที่เธอจะได้รับงานนี้ค่ะ
อยู่เพื่อนสนิทสองคนที่แบบกินนอนด้วยกันเพื่อนผู้หญิง
มาเล่าให้ฟังว่าเธอเอาจริงแล้วแต่เธอจะเชื่อ
ฉันฝันเห็นเป็นเจ้าแม่จามเทวีเปิดรูปในกูโก้ให้ดูเลยหน้าแบบนี้
มาเข้าฝันว่าถึงสองคนนะ
หลิวเธอต้องไปขอขมา ท่าน เจ้าแม่รออยู่ หลิวเป็นคนเหนือด้วย ขนลุก ตอนแรกหลิวฟังก็แบบไม่เชื่อคุณผู้ชมอะนะ เหมือนมีคนมาบอกเรามันจะยังไงนะ ฮะ อืมอืม
ว่าก่อนวันจัดงานจริงคนจัดงานเขาหาดาราไม่ได้
แล้วปรากฏว่าหลิวเนี่ยจริงอยู่จังหวัดกระบี่เขาแคนเซิลงานแล้วก็ได้มางานนี้

คือตอนที่คุณหลิวเขาแต่งชุดเป็นเจ้าแม่มาเนี่ยมาขอขมาเนี่ยค่ะ
แล้วตอนที่แบบว่าไปยืนร้องเพลงเนี่ยมันมีช่วงนึงวูบนึงอาจจะร้อนอาจจะเหนื่อยแหละ
เหมือนหลับตาลงแล้วก็เหมือนตัวเองย้อนกลับไปยุคล้านนาแบบนั้นเลยอะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นความเชื่อเหมือนแบบมีบุญสัมพันธ์กันมาแต่ชาติปางก่อนแบบนั้นเลย
แล้วก็หลิวเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นความตั้งใจที่เจ้าแม่อยากให้หลิวมาเป็นตัวแทน
ช่วยกระจายข่าวกระจายชื่อเสียงของเจ้าแม่ออกไปค่ะให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
โดยเงินที่ได้จากการจุลธรรมจุลกฐินครั้งนี้นะคะ ก็ไปสร้างพระแม่จามเทวีปางโพธิสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไว้ด้วย
เอาไปฟังเรื่องราวทั้งหมดจากคุณหลิวเลยดีกว่าค่ะ
หมอดูของเขาก็มาบอกว่าเออเนี่ยเจ้าแม่จามเทวีบอกให้หลิวอะ กลับไปบ้าน แล้วไปขอขมา
เนี่ยพี่คนนี้เขาฝันว่าเขาอยากให้หลิวอะไปแต่งแต่งตัวเป็นชุดเป็นเหมือนเจ้าแม่จามเทวีนั่งแบบนั่งนั่งรถหรือนั่งเสลี่ยงเงี้ยแห่
พี่คนนั้นหาดาราไม่ได้แล้ว
เขาคือก็บอกกับเจ้าแม่ว่าเจ้าแม่หนูหาดาราไม่ได้แล้วยังไงก็ถ้าใครว่างหรือใครที่เป็นลูกศิษย์เจ้าแม่หรือใครที่สายตรงจากเจ้าแม่ให้แบบดลบันดาลให้เขามาได้ไหม
อีกสามวันอะพี่คือใช่หรือเขาคิวว่างไงคิวว่างวันนั้นพอดี
ซึ่งก็เลยแบบงงมากงงมากแล้วแบบ
แล้วตอนไหว้ขออะไรบอกท่านไหมว่าเออหนูมาแล้วตามที่บอก
ก็บอกก็บอกค่ะก็ขอให้เปิดทางให้เจ้าแม่เปิดทางจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จ
นอกจากความสวยของหลิวแล้วก็เรื่องเหลือเชื่ออย่างที่บอกไปเนาะ
อาจจะเป็นคนเหนือเหมือนกันแหละพี่ว่านะ
ก็เป็นความเชื่อนะไม่เข้าใครออกใครจริงนะ
เพลงนี้ก็กำลังปังด้วย บนต้องบนเจ้า แม่ เอ้อจาม เทวี จริงต้องบนเจ้าแม่ ต องบนเจ้าแม่ จาม เทวี ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่าน